กรณีที่สิบโทก่อเหตุยิงภรรยาก็คือจะตามไปง้องอนขอคืนดีนั่นแหละ
แล้วพอง้อไม่สำเร็จก็เลยยิงเข้า
ก่อนจะยิงจิกหัวลากขึ้นรถก่อน
และท้ายที่สุดก็มีการยิงกัน
แต่ว่าตัวผู้หญิงรอดมาได้นะ

ภาพนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่เห็นเหตุการณ์
ขณะที่ผู้หญิงคือนางสาวพรพันธ์พุทธกลางอายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วก็ผู้ชายที่ก่อเหตุเป็นสิบโทพานุวัฒน์พันชื่น

จุดที่เกิดเหตุนี่หน้าร้านขายของชำ
แล้วบนรถมอเตอร์ไซค์สีฟ้าสีน้ำเงินนั้นมีเด็กอยู่ด้วย

นะคะพอก่อเหตุเสร็จยิงอดีตภรรยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางสิบโทคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ขับรถหลบหนีไป

ที่กองกำกับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วเขาบอกแบบนี้ว่า
ทีแรกจะตามมางอนง้อขอคืนดี
กับทางนางสาวพรพันธ์ให้กลับไปอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมขึ้นรถไปด้วยกันก็เลยใช้ปืนขู่
จังหวะนั้นนะคะปรากฏว่าไกลปืนมันไปถูกขอกางเกง

ก็เลยทำให้เกิดปืนไล่ปืนลั่น
โดยที่ภรรยาได้รับบาดเจ็บไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะคะ
เดี๋ยวไปฟังสิบโทนายนี้เขาให้ข้อมูลหน่อยค่ะ

เกิดเหตุเพราะผมจะไปตามเมียกับลูกกลับบ้านแค่นั้นเอง
ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้วก็อยากขอโทษพ่อตาแม่ยายด้วยครับ
ขอโทษผมก็ไม่รู้จะทำไงอยากให้เมียกลับบ้าน

ปืนมันลั่นเพราะผมจะมันเกี่ยวกับหูกางเกงครับ
มันก็เลยลั่นไม่ได้ตั้งใจไม่มีเจตนาที่จะยิงอะไรขนาดนั้น

ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้วครับผมก็อยากจะเริ่มต้นใหม่

แล้วก่อนนั้นที่ว่ามีข่าวเราไปทำร้ายผู้บังคับบัญชา

มันก็เคยมีข่าวค่ะว่าเขาไปทำร้ายผู้บังคับบัญชาก่อนหน้านี้ด้วย

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยสิบโทพานุวัฒน์เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ที่บ้านโคกอูทองที่ตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคาม
แล้วก็หนีนะหนีไปหลบซ่อนตัว
ที่เขาน้อยเทือกเขาใหญ่ตำบลโพงาม
ตอนที่ติดตัวไปก็มีข้าวกล่องสองกล่อง
มีมีดอีกเล่มหนึ่งแต่ถูกกดดันจากทั้งตำรวจจากทั้งทหารก็เลยติดต่อมามอบตัวนะคะทีนี้พอมอบตัวแล้วเนี่ยตำรวจก็คุมตัวสิบโทภานุวัฒน์เนี่ย
ชี้จุดว่าเอาปืนไปทิ้งตรงไหน
แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถาน

ให้เอาชุดประดาน้ำมานะคะแล้วก็ลงค้นหา
ค้นหาไปชั่วโมงกว่าค่ะคุณผู้ชม
ยังไม่เจอประกอบกับที่ค้นหา
มันก็เป็นช่วงค่ำแล้วด้วยก็เลยยุติการค้นหา
แล้วก็นำตัวสิบโทพานุวัฒน์ไปคุมตัวที่สพประจันตคาม
จะไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ขณะที่ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสออกมานะครับ
ว่าสิบโทถูกจับใช่ไหม

เรื่องของหนีราชการใช่ไหมถูกออกหมาย
เรื่องของหนีราชการเขาก็อ้างแบบนี้เขาบอกว่า
ไม่ใช่หนีราชการเพราะไปทำร้ายผู้บังคับบัญชาบาดเจ็บสาหัส
หรือว่าเรื่องของการเสพยาบ้าเสพยาไอซ์ตามที่เป็นข่าว
แต่ที่ต้องหนีจากทหารหนีจากราชการ

ก็เลยต้องหนีทหารมาประมาณสองเดือนเสร็จแล้วนะครับ